เหตุการณ์หนึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ระทึกเหมือนกันนะคะ
เกิดขึ้นช่วงสายของวันนี้ที่ศูนย์ฉุกเฉิน

เขาได้รับแจ้งว่าขอความช่วยเหลือหน่อย
มีหญิงพม่าวัยประมาณสี่สิบปี

แล้วกระดูกไก่มันไปติดคอเธอค่ะ

โรงพยาบาลต้องส่งรถกู้ชีพไปรับด่วน

แต่ว่ายังเดินขึ้นรถได้เองนะคะ

แล้วก็เลยต้องพานำส่งโรงพยาบาล

ก็สามารถนำเอากระดูกไก่ออกมาได้สำเร็จนะคะ

นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ
ถ้าใครที่ทานไก่ที่มันมีกระดูกเร็วเนี่ย
มันพออันตรายพอกับพวกกล้างปลาเลยนะ
แล้วกระดูกไก่บางทีมันแหลมด้วยค่ะบางช่วงบางตอนนะนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารครัวสุโขทัย
ตั้งอยู่ริมถนนสายแม่สอดตากนะคะ
ที่ตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
หลังจากที่ศูนย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่สอด
ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือบอกว่ามีประชาชนถูกกระดูกไก่ติดค้างในลำคอ
ทางชุดกู้ชีพกู้ภัยตากร่วมใจสงเคราะห

ก็พบนางมะหน่อชาวพม่าอายุสี่สิบปี
ยืนรอแบบนี้เลยสภาพ

เพราะว่ากระดูกไก่ขนาดใหญ่มันไปขวางอยู่ในลำคอ
เธอก็เลยหายใจติดขัดนะคะ
ก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ระหว่างทางเนี่ยเขาบอกว่านางมะหน่อยยังมีอาการกำเริบด้วยนะ
อยู่บนรถพยาบาลชักตาค้าง
ทีมกู้ชีพกู้ภัยก็ช่วยเหลือเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำส่งแพทย์และพยาบาลค่ะ

เพื่อไปนำเอากระดูกไก่ออกจากคอของเธอค่ะ
เจ้าของร้านอาหารแห่งนี้เขาก็เลยเล่าให้ฟังนะคะ
เขาบอกว่านางมะหน่อเป็นลูกจ้างชาวต่างด้าว
ก่อนเกิดเหตุนั่งล้อมวงกินข้าวกับเพื่อนนี่แหละค่ะ
จู่นางมะหน่อเอะอะโวยวายพูดจ้าไม่รู้เรื่อง

เพื่อนจึงรู้ว่ามีกระดูกไก่ขนาดใหญ่

นางมะหน่อเลยหายใจติดขัดนะคะ

หวังจะให้กระดูกมันกระเด็นออกมาแต่มันไม่ออกอะค่ะ
ก็เลยต้องเรียกโทรศัพท์แจ้งกู้ภัย
เพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ

กระดูกไก่ที่ติดคอเธอออกมาได้แล้ว

ก่อนจะให้ออกจากโรงพยาบาลกลับไปพักฟื้นที่บ้าน
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนับว่ายังเคราะห์ดี

แล้วก็พยาบาลได้อย่างทันการนะคะ
เพราะว่าเรื่องของกระดูกไก่ติดคอ
บางทีมันถึงแก่ชีวิตได้นะเรื่องง่ายแบบนี้นะคะ